มีหลาย ๆ กรณีที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจจะมีทายาทเยอะ
ก็เลยเอาชื่อตัวเองเนี่ยนะครับไปใส่ในโฉนดที่ดินไว้
และในโฉนดที่ดินก็จะบันทึกเอาไว้ ว่าในในฐานะผู้จัดการมรดก
แต่หุ้นของของคุณวิทาที่อยู่ในบัญชีถือหุ้นเนี่ยนะครับ ครับ
มันไม่ได้ใส่ระบุไว้เลย นะว่าเป็นผู้จัดการมรดก นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจมองได้สองกรณีว่า
กรณีที่หนึ่งก็คือทายาทเขาไม่เอาแล้วเขาให้คุณหมดแล้วนะ
คุณก็เลย ถือหุ้นในบัญชีมาสิบหกปีสิบเจ็ดปีนะฮะ นะฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะบอกว่า ถือหุ้นแทนทายาทก็เกิดขึ้นได้ นะฮะ
แต่ถือหุ้นแทนก็เฉพาะส่วนของคนอื่นที่ถือแทน
แต่ของตัวเองในฐานะทายาทเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นของตัวเองอยู่
ดังนั้นไอ้ที่ปฏิเสธว่าที่ไปมีชื่ออยู่นะครับในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ
จริงอย่างที่เรียนแล้วว่ามันมันพูดได้แต่หลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่
เอกสารทั้งหลายเนี่ยมันปรากฏแล้วว่าเป็นเจ้าของหุ้นหรือถือครองหุ้นอยู่ มาตลอดเวลา
คือคืออาจารย์เสรีบอกว่าถ้าจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นเนี่ย
ถ้ามีทายาทกี่คนความจริง มันก็สามหารอยู่แล้ว ก็สามหาร
มันก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่คุณเนี่ย ถือครองได้ได้มาในฐานะทายาท
แต่ถ้าเรามาถ้าเรามาสละวันนี้ เราโอนให้กับทายาทคนอื่นในวันนี้
มันมีผลย้อนไปถึงวันนั้นเลยไหมฮะว่า

โอ้อย่างนี้เท่ากับว่าตั้งแต่ตอนปีสี่เก้าห้า
ที่เขาได้ครั้งแรกเนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้เลยอย่างนี้
ใช่ไหมเพราะเขาสละแล้วนี่ ครับ ได้ไหม
ว่าวัตถุประสงค์ของกฎหมายมันไม่เหมือนกัน คือไอ้หนึ่งหกหนึ่งห้าเนี่ยของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่พูดถึงเรื่องการสละมรดก
เขาวางหลักการเพื่อคุ้มครองทายาทนั่นแหละ
สละมรดกทายาทรายอื่นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์รับมรดกตัวนั้น

อันนี้เป็นตามหลักอย่างที่ท่านอาจารย์เสรีพูดเมื่อสักครู่หนึ่งห้าเก้าเก้านั่นแหละ นะฮะ
ทีนี้ทำไมถึงไปวางลักษณะงาน
ก็เพราะว่าการที่คุณสละมรดกเนี่ย
สละมรดกตัวนั้นนะฮะแล้วก็ย้อนไปตรงนั้น
ระหว่างนั้นมันอาจจะเกิดดอกผล
เกิดผลประโยชน์ขึ้นจากทรัพย์ตัวนั้นก็ได้
ซึ่งกรณีของหุ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีเงินปันผลมีอะไรต่ออะไร
เพราะฉะนั้นเมื่อตกกับเขาและรายนี้สละโดยหลักการคุณก็ต้อง ต้องตีความว่า
ดอกผลที่เกิดขึ้นคุณก็ต้องคืนให้เขาไปด้วย
ก็ถือเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาควรจะต้องได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าไปลบล้างทุกเรื่อง
ในความหมายที่ที่พยายามอธิบายกันอยู่
เช่นไปมีสิทธิในการเช่า
ถ้าเกิดโอนกลับไปเขาบอกฉันไม่รับรู้กับการเช่านี้อันนี้
คนนอกเสียหายแล้ว ใช่ไหมฮะ

ฉันก็เลยไปไปสละซะ ครับ

คุณภาคภูมิ ครับ ไอ้มรดกเนี่ยนะครับ

ถ้าไม่มีคนรับให้ตกสู่แผ่นดินนะครับ

เพราะไปกระทำความผิดถูกตัด

ชั่วก็ไม่ให้ไม่ให้เลยก็ตัดไป
สละนะก็คือแสดงเจตนาสละ
แต่คราวนี้ไอ้คำว่าสละเนี่ยนะครับ

บรรยัติว่าให้มันมีผลเนี่ยนะครับไปจนถึงตอนตอนตอนตาย

แต่ไอ้กฎหมายอันนี้
มันเป็นเพียงแต่บทบัญญัติเจตนา

เพื่อจะได้ไปแบ่งให้กับทายาทคนอื่น

แต่กระบวนการที่คุณรับมาแล้ว

มันก็ไม่ได้ทำให้การกระทำ
เกิดขึ้นในระหว่างนั้นเนี่ยนะซึ่งถ้า
มันมีผลในทางกฎหมายเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
หรือบางทีคุณอาจบอกว่า เอ้ย ถึงช่วงเวลาผมโอนหุ้นให้ ให้คุณภาคภูมิไปแล้ว นะผมไม่อยาก
ให้คุณภาคภูมิได้อะผมมาแสดงเจตนาสละ นะเพราะว่ามาตอนเนี้ยเพื่อจะให้มันล้มล้างไอ้สิ่งที่ให้ไปแล้วได้ไหม มันไม่ได้

คุณก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นผมขอสละ
เพื่อให้มันเกิดผลว่ามันตั้งแต่แรกนะฮะ
มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าในแง่มุมตรงนี้เนี่ย กฎหมายเล่มเดียวกันแต่ว่าก็ตีความไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่เล่มคนละเล่มคนละเล่มคนละสาขา
คือกำลังเอากฎหมายแพ่งเนี่ยเอากฎหมายเอกชนมาล้างกฎหมายมหาชน
ตอนนี้พยายามจะทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ
แล้วถึงเวลาสารลำนุนท่านจะใช้กฎหมายฉบับไหน
ก็ใช้ทั้งสองฉบับนั่นแหละแต่ท่านมองข้อเท็จจริง
คือข้อเท็จจริงในวันที่สมัครรับเลือกตั้งคุณมีลักษณะต้องห้ามหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าคุณไปสละเมื่อหลังแล้วทีหลังหลังจากนั้นเพราะรู้ว่ามีปัญหา
แล้วคุณก็มาสละเพื่อจะมาล้างการกระทำนั้น
ข้อเท็จจริงคือมันไม่ได้ล้างเพราะในขณะวัน นั้นคุณยังถืออยู่ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ